ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปดูภาพจากกล้องหน้ารถของรถบรรทุกหกล้อคันหนึ่งนะฮะ
ก็ขับไปแถวทางโค้งแล้วมีหนองน้ำที่ปลาจีนบุรี นะครับ ค่ะ
คนขับเนี่ยบอกว่าหลับในนะหลับในแล้วพุ่งไปเดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนะฮะ
จังหวะทางโค้งตรงนี้นะครับ รถบรรทุกหกล้อนะครับ
เสียหลักเซปื๊ดไป ฟึบ เห็นอะไรไหมฮะแวบแวบสีส้ม
นั่นคือคนนะฮะ มีผู้ชายคนนึงนี่ครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหเขาโชคร้ายจริงคุณเขียนมาสอน อืม
เขาวางเบ็ดหาปลาอยู่แถวนี้จังหวะเดินมาดูเบ็ดที่วางไว้หาปลา
พวกอุปกรณ์ดักปลาต่างต่างมันเป็นหนองน้ำข้างทางทางโค้งด้วย อืม
บรรทุกหกล้อคันนี้คนขับหลับในค่ะพุ่งเซมาแล้วก็ชน
พอชนไปแล้วเนี่ยหน้ารถแล้วก็ตัวรถมันก็คว่ำตกลงไปในหนองน้ำ
คนขับรถบรรทุกหกล้อบอกว่าพอเสร็จรถเสียหลักผมลงมาจากรถนะ
ก็ที่หน้ารถเนี่ยกระจกหน้ารถแถวหน้ารถเนี่ยมันมีผักตบชาวาอยู่นะ
แล้วก็มีหมวกแก๊ปสีส้ม ไม่รู้ว่าของใคร แล้วก็มีญาติของผู้ชายคนนึง
เขาก็ตามหา ว่าเอ๊ะญาติของเขาหายตัวไปไหน ค่ะ
มาเจอหมวกแก๊ปใบนี้ ทีนี้ก็ยุ่งแล้วสิฮะกู้พงกู้ภัยต้องมา
แล้วก็มางัดรถเอารถขึ้น

หาผู้ชายเจ้าของหมวกใบนี้ เขาอยู่ ใต้น้ำที่รถเนี่ยชนแล้วก็ทับอยู่
คนขับรถบรรทุกหกล้อบอกว่าพอผมมาเปิดกล้องหน้ารถผมดู
โอ้โห ผู้ชายคนนี้จริง จังหวะนั้นเขาบอกเขาหลับใน ค่ะ
เขาไม่รู้เรื่องเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เกิดขึ้นที่จุดที่เป็นหนองน้ำนะฮะทางโค้งนะครับ
ในพื้นที่บ้านโนนแดงตะบนเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีนะครับ
ผู้ตายชื่อนายไพรรัฐอนุพันธ์อายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านที่เข้ามาหาปลาแถวนี้นะครับ
ภรรยาของนายไพรรัฐชื่อนางบุญชำเนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นที่ได้ข่าวว่าเออมีลักษณะรถบรรทุกเนี่ยตกคลองตกหนองน้ำตรงนี้
มีหมวกแก๊ปใบหนึ่ง คาดว่าจะเป็นของสามีเธอตกอยู่หน้ารถเนี่ย
ก็มาเนี่ยฮะรอจนเจ้าหน้าที่เขายกรถขึ้นมา
แล้วก็เอาพบศพสามีเธอจริงเนี่ยก็ร้องไห้
บ้านอยู่ห่างจุดเกิดเหตุหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
เนี่ยถูกรถชนแล้วก็จมน้ำอยู่ตรงนี้พอดีนะฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ นายบัณฑิตแก้วพลึกคนขับรถบรรทุกนะครับ

เขาบอกว่าขับรถมาจากนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครชนบุรีนะครับ
จะมารับสินค้าที่นิคมอุตสาหกรรมกบินบุรี
ถึงจุดเกิดเหตุนี่ฮะคนขับรถบรรทุกฮะ
เขาบอกว่าเขาหลับใน หลับในแล้วก็ตามภาพจากกล้องหน้ารถเลย
เสียหลักพุ่งลงข้างทาง
ซึ่งเขาไม่รู้จริงว่าที่ข้างทางตรงนี้จะมีคนอยู่
แล้วตอนที่พุ่งลงข้างทางเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ
ว่ารถของเขาเนี่ยพุ่งชนคนเพราะเขาหลับใน
หลับแล้วแล้วเราได้เห็นคนไหมไม่เห็นไม่เห็นแล้วแล้วเรามารู้ได้ไงว่า
คนอยู่ใช่ไหมครับ อ่า ใช่ใช่ ญาติ ชาวบ้านเขาบอกครับ
ชาวบ้านเขาบอกใช่ไหมว่ามีคนนั่งตกปลาหาปลาอยู่ที่นี้
แล้วชีวิตของนายไพรรัฐผู้ตายเนี่ยโอ้โหยิ่งน่าเศร้าไปอีกนะครับ
เพราะว่าคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่าก่อนหน้านี้บ้านของเขาเนี่ยเพิ่งถูกไฟไหม้แบบวอดทั้งหลังนะ
แล้วเขาเป็นสาวหลักครอบครัว นี่เขามาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์นี้นะครับ
นี่จุดเกิดเหตุนะครับทางโค้งข้างถนนนะฮะเป็นสระบัวครับ
นายไพรรัฐผู้ตายเขาจะมาวางเบ็ดเอาไว้นะวางอุปกรณ์จับปลาทิ้งเอาไว้
แล้วก็จะเดินมาดูเป็นประจำเพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้อยู่ห่างสักตรงนี้แค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
จุดเกิดเหตุที่คุณปริยชาติไปดูนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ยังมีร่องรอยการถลายของรถบรรทุกหกล้ออยู่เลยนะครับ
ได้คุยกับญาติของผู้ตายนะครับบ้านก็อยู่ติดตรงนี้แหละหนองน้ำสะบัวตรงเนี้ย
เขาบอกว่า ตอนเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับประมาณบ่ายสามเขาเห็นกับตาที่รถบรรทุกเสียหลักพุ่งลงข้างทาง
แต่เขาก็ไม่คิดว่านายไพรรัฐจะหาปลาอยู่แถวนั้นตรงนั้นพอดี
เห็นแค่รถจักรยานยนต์ของนายไพรรัฐเนี่ยจอดอยู่ที่ถนนริมสระ
ก็คิดว่าเออสงสัยคงจะเดินไปอะไรแถวนี้มั้งหาผักหาปลาตอนที่มีรถบรรทุกพุ่งลงไปแล้วอะ
เขาก็ยังตะโกนเรียกหาอยู่ ก็หาไม่เจอ จนไปเจอหมวกแก๊ปติดอยู่หน้ารถ ค่ะ
ถึงไปหากันใต้น้ำใต้ท้องรถบรรทุกนะฮะถึงเจอศพครับ
เขาบอกว่าเคยเคยเตือนนายภัยรัฐแล้วนะครับบอกว่าให้ระวังตัวหน่อยนะ
มาหาปลามาวางเบ็ดอะไรแถวนี้เนี่ยมันทางโค้งมันเสี่ยงอันตราย
รถมันเสียหลักพุ่งลงบ่อยนะครับ
สุดท้ายก็ไม่คาดคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
เพราะว่าที่นี่ก็พอดีน้องแฟนผมเขากลับจากตลาดมา
แล้วมาเห็นรถพ่วงอยู่นี่จอดอยู่นี่

ผมก็คิดว่าแน่นอนเลย

หาเช้ากินข้ามอะคนจนอะเออ

เพราะว่าทำงานอยู่รอบข้างถนนอย่าอยู่นาน
บางทีก็ปิกอัพมันลงมามาตะรถกอกล้วยมันเลยอยู่มันไม่ลงน้ำอันนี้เป็นเป็นหกล้อใหญ่ไหมล่ะ
ก็เลยลงน้ำมามาที่นี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเหยียบคนลงไปด้วยอย่างเงี้ย
เป็นโชคบุญวาสนาของคนดวงชะตาเข้ามาไม่
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ประมาณร้อยเมตรนะครับ
บ้านหลังนี้ครับทุกผู้ชมครับ ก็มีอุปกรณ์หาปลานี่เยอะเลยนะมีอุปกรณ์ก่อสร้างด้วยมีจักรยานยนต์ที่เขาใช้ขี่ไปทำงานทำมาหากินหาผักหาปลาด้วยนะครับได้คุยกับน้องเขยของเขานะครับน้องเขยนี่ชื่อนายเดชอายุห้าสิบแปดนะฮะบอกว่านายไพรัตน์เนี่ยเขาอยู่กับภรรยาแล้วก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่งอายุสิบห้านี่คือน้องเขยนะฮะ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีเคราะห์กรรมแบบนี้ปีที่แล้วนายไพรัตน์บ้านเพิ่งถูกไฟ
ชาวบ้านกับญาติญาติก็ช่วยกันรวมเงินกันเอามาสร้างบ้านให้เนี่ยคือหลังปัจจุบันหลังเนี้ยนะครับเพิ่งจะสร้างเสร็จนะครับ นายไพรรัตน์เองเขาเป็นจิตอาสาช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือหมู่บ้านมาตลอดขยัน ทำงานรับจ้างทุกอย่างหาเงินส่งลูกสาวเรียน งานก่อสร้างก็ทำหาปลาก็ทำเก็บผักขายก็ทำ รายได้วันละ
สองร้อย สุดท้ายไม่คิดว่าจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้ ดวงของคนเนาะ ก็วิ่งไปวิ่งไปไงวิ่งไปชนตรงในน้ำ ก็ไม่รู้เขาจะช่วยเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลย แล้วเขาแต่เขาจะเห็นใจเราล่ะ ทำไงล่ะลูกกำลังเรียนอยู่ หมดหลักเสาหลักแล้วก็หมดเลยทีนี้ ลูกสาวลูกสาวกับแม่

ว่าให้ช่วยเหลือกันหน่อย วันนี้ครอบครัวได้รับศพของนายไพรัตน์มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแก้วฟ้ารังสีนะครับที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ผู้ตายฮะนายภัยรัฐนะครับนามสกุลอนุพันธ์นะฮะ บรรยากาศก็โศกเศร้าแล้วครับภรรยาก็ยังร้องไห้นะครับ
บอกว่าสามีเนี่ยจะออกไปเก็บผักหาปลาที่สระบัวจุดเกิดเหตุเป็นประจำ
ทำแบบนี้มายี่สิบปีแล้ว
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะฮะ คือจะไปเก็บผักบุ้งหาปลาเนี่ย
เก็บมารอบนึงแล้ว เพื่อเอาไปส่งขายตลาดนะครับ
ตอนนั้นได้ผักบุ้งมาได้ปลาช่อนมาสองตัวนะครับ
แล้วอยู่ดีตอนประมาณบ่ายสามเนี่ยสามีก็ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างออกไปอีก
คือต่างจากวันปกติวันอื่นถ้ากลับมาบ้านแล้วจะไม่ออกอีก
ภรรยาบอกเมื่อวานเอาตอนบ่ายออกไปอีกก็ไม่รู้ว่าจะออกไป ไหนอะไรยังไง
ถามจะไปไหนบอกเดี๋ยวออกไปดูเบ็ดหน่อย เนี่ยแล้วก็เป็นภาพอย่างเงี้ย
ภรรยาบอกว่าจากนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงนะฮะเพราะว่านายภัยรัฐเขาคือเสาหลักของครอบครัวนะครับ
เธอกับลูกเองเนี่ยขี่จักรยานยนต์ยังขี่ไม่เป็นเลยที่มีจักรยานยนต์พ่วงข้างทิ้งไว้ให้คันหนึ่ง
ทั้งบ้านตอนนี้มีเงินติดตัวอยู่แค่สองร้อยบาท เงินทำศพก็ไม่มี
ค่าข้าวสารก็ยังติดเขาไว้เพราะว่าตอนที่บ้านไฟไหม้ไปกู้เงินธนาคารมา ห้าหมื่น บาทนะ
แล้วก็ตอนนั้นน่ะเก็บเงินเอาไว้ห้าหมื่นบาทนะเอาไว้ในบ้านยังไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลย
สามีมาเสียชีวิตอีก เธอก็มีโรคประจำตัวทั้งโรคหัวใจความดัน
แล้วเป็นมะเร็งลำไส้อีก ลูกสาวเพิ่งอายุสิบห้า
ก็ยังเรียนหนังสืออยู่ก็ยังทำงานทำมาหากินไม่ได้
ถนนทางเข้าบ้านแกก็ พอทำเสร็จได้
อาทิตย์หนึ่งไฟก็ไหม้ไหม้บ้านเมื่อปีที่แล้ว
สร้างเสร็จก็ยังไม่ได้ฉาบไม่ได้อะไรหรอกเอาแค่บังฝน
เพราะมันเราไม่มีเงินไม่มีแม้แต่ข้าวสารก็ยังเซ็นเขากิน
อันที่แกตายนี่ป้าแม่ก็แลกตังค์กับลูกสาวไว้สองร้อย
ตังเหรียญมีแค่นั้นติดตัว
ไม่รู้จะทำยังไง คิดไม่ออกยังคิดไม่ออกเลย จะทำยังไงอยู่กันสองแม่
เพราะมันกระทันหันยังทำใจไม่ได้
แม่ก็บอกอยู่พ่อขับหัดรถให้หน่อย
ถ้าไม่หัดให้แม่ก็หัดให้ลูก
แกก็บอกว่ารถพังกูซ่อมได้แต่คนพังกูซ่อมไม่ได้

ล่าสุดนายบัณฑิตคนขับรถบรรทุกแล้วก็บริษัทที่เป็นบริษัทขนส่งของเขานะฮะก็มา
เคารพศพมามอบเงินช่วยเหลือครอบครัวของผู้ตายแล้วนะครับ
ทางญาติเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็โหสิกรรม
เป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่เหลือก็ให้ทางตำรวจเขาดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป